ก็เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะให้มอบ
หมายท่านทนายชัยนะครับนะก็สิ่งที่ดำเนินการทางกฎหมายก็ ในช่วงเช้านี้
นะครับนะเอางี้ด้วยกันการขอหมายจับตำรวจนะครับเราและตำรวจด้วยกันนะครับนะ
การขอหมายจับตำรวจต้องไปขอที่ศาลอาญาทุจริตเท่านั้น นะครับนะ
แต่ว่าวันนี้ในการขอหมายจับเนี่ยมันมีเมื่อไปขอที่ศาลอาญาทุจริต
มันมีขั้นตอนละเอียดนะครับนะก็คือหนึ่งต้องแจ้งยศ
เมื่อเมื่อแจ้งยศนะ ศาลก็จะไม่ออกหมายจับให้ศาลก็จะสั่งให้ออกหมายเรียกนะครับ
ถามว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ยที่เราให้มีศาลแยกนะครับ
นะก็เพื่อดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐนะที่กระทำผิด
เพราะฉะนั้นถ้ามีการออกหมายจับจะขอมัดออกหมายจับ
แต่เมื่อมาออกที่สถานีกรุงเทพใต้ก็เลยไม่ใส่ยศ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อใส่ยศเมื่อไม่ใส่ยศก็เอารวมผสมสอดไส้เข้ากับครัวเรือน
ศาลก็ถึงไม่รู้นะครับก็ถึงออกหมายจับทั้งหมดตั้งแต่นายพลยันผู้กำกับ
ก็คือเป็นการไปหลอกศาล ไปหลอกศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่พอ
ยังมาหลอกสารอาญารัชดาอีกนะครับก็คือว่าก็แยกกันนะครับ
ขอหมายค้นที่บ้านผมก็มาขอที่ศาลอาญารัชดา นะครับทีนี้เอาแน่นอนบ้านผมเป็นบ้านชื่อของคุณแต้ม
ถูกอันนี้ถูกแต่ว่าถ้าท่านลองไปดูนะครับ ในส่วนหมายจับสุวัฒนนท์เนี่ย
ออกตั้งแต่วันศุกร์ นะครับสารวัตรนนท์เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าสารวัตรนนท์นั้นคือใคร
ก็คือนายตำรวจติดตามผมเด็กๆนะครับนะซึ่งไม่ได้มีอะไรสำคัญเลยนะครับนะ
แต่ว่าสารวัตรนนท์เนี่ยออกหมายจับวันศุกร์ ศุกร์เสาร์มาออกหมายค้นวันอาทิตย์ นะครับ
ทีนี้ถามว่า สวัสดิ์นนท์เนี่ยเขาไม่ได้นอนบ้านผม
เพื่อจะมาจับตัวบุคคลตามหมายจับที่บ้านผม
แน่นอนอันนี้ผมพูดตะกาก็จะเห็นนะครับนะ
คือเรื่องนี้ผมจะชี้ให้ฟังว่าเป็นการแบ่งงานกันทำนะ
เป็นตัวเป็นตัวการร่วมนะครับ
แล้วก็เป็นการปกปิดข้อเท็จจริงให้ศาล นะครับนะ
เพราะฉะนั้น การจะไปขอหมายค้นบ้านผม
ก็ต้องบอกสารตรงว่าอันนี้คือบ้านผมแต่ชื่อชื่อเจ้าของบ้านคือนี้ผมเป็นผู้ครอบครอง
นะครับนะแล้วจะบอกว่ามาจับสารวัตรนนท์ที่นี่ก็เพราะรู้อยู่แล้วว่า
เช้าสวัสดิ์นนท์ก็ต้องมารับผม แล้วก็เย็นมาส่งผมกลับ
ถ้าสารวัตรนนท์เขานอนที่นี่ตั้งแต่วันศุกร์ก็ต้องมาจับที่นี่ตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
แต่รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้นอนที่นี่ นะครับอันนี้คือสองประเด็นนะ
ทีนี้ส่วนการออกหมายค้นที่มีอดีตตำรวจอะไรต่างๆ
บอกผมก็ไม่กล่าว กระทบท่านนะครับท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพทั้งหมด
คืออย่างนี้การออกหมายค้นเนี่ยในอดีตท่านเห็นไหมครับมันออกหมายค้นโดยใคร
โดย ตำรวจใช่ไหมครับ
แต่เดี๋ยวนี้หมายค้นเนี่ยเขาไม่ออกตำรวจแล้ว

เพราะว่าวันนี้การที่เปลี่ยนอำนาจจากตำรวจมาอยู่ศาล
เพราะว่าประชาชนเขาไม่เชื่อมั่นตำรวจ

ละเอียดขึ้นตรวจสอบละเอียด นะครับ
อยู่คุณนึกจะไปค้นบ้านใครคุณจะไปค้นเขาโดยคุณไม่มีข้อหา มันค้นไม่ได้
อยู่จะไปออกหมายค้นบ้านผม โดยที่ไม่มีข้อหามันก็ค้นไม่ได้มันศาลก็ไม่ออกให้
ก็เลยต้องบอกว่าออกหมายค้นเพื่อต้องการจับกลุ่มผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาคือใครก็คือสารวัตรนนท์
เข้าใจอย่างฮะอ่านะ
ทีนี้ เพราะฉะนั้น ต่อมา
เมื่ออำนาจเนี่ยมันมาอยู่ที่ศาล
มันจะไปออกซีซัวแบบเหมือนสมัยก่อนเป็นเพราะ

ร้อยตำรวจเอกนี่มีอำนาจออกหมายค้นได้แล้วนะครับ นะครับ
แต่นี้มันทำไม่ได้ผมกำลังจะชี้ให้เห็นอะไรครับ
เมื่อก่อนตำรวจเราเนี่ย เป็นนายทะเบียนอะไรครับอาวุธปืน ยานพาหนะ โรงแรมนะครับขนส่ง นะครับ โรงรับจำนำ
ถามว่าตอนนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหน โอนไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
ไปอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยหมดแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจตำรวจ นะครับ
เขาถึงให้โอนมาอยู่หน่วยอื่น แล้วถ้าพวกเราทำกันแบบนี้
ต่อไปอำนาจสอบสวนเนี่ยมันจะไม่อยู่กับเรา ต่อไปตำรวจจะทำงานยากขึ้น
นะครับผมก็ต้องเรียนว่าแล้วต่อไปนะครับทำแบบนี้นะครับผู้กำกับโรงพักเนี่ย
ผมทำงานสืบสวนเนี่ยจะเหนื่อยขึ้นเพราะอะไรครับ
ศาลจะตรวจหมายค้นละเอียดขึ้นศาลจะอนุญาตยากขึ้น
หลอกศาลอาญากรุงเทพใต้พอมาหลอกศาลอาญารัชดาอีก

นะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนประเด็นของของเฮียแตมที่เป็นเจ้าของบ้าน

เนี่ยนะครับนะแล้วกับกับครอบครัวผมเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่
เป็นสารวัตรนะครับเออถึงแม้ว่าไม่ใช่ญาติแบบเป็นความสัมพันธ์
แต่มันเป็นญาติเหมือนท่านก็คงจะมีญาติผู้ใหญ่นะครับ

ผมอยู่แฟลตวิภาวดีเนี่ยนะครับนะผมอยู่แฟลตตั้งแต่ร้อยโทจนถึงเป็นผู้การ
หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วเราก็อยู่แฟลตเราก็สงเราก็ดูแล้วมันไม่ไหวแล้วเพราะว่าโหงานมันเยอะลูกน้องมันเยอะขึ้นนะ
เราก็เลยออกจะมาอยู่บ้าน ก็สร้างบ้านไม่ทัน สร้างบ้านไม่ทันเพราะอะไรครับ
พ่อตาผมเนี่ยยกที่ดินให้ ให้ภรรยาผมเนี่ยสิบไร่ที่พุทธมณฑลสายเจ็ด
ที่ดินจะไปสร้างบ้านนะครับก็เลยเอาแล้ววะเออก็ไปหาเช่าดีกว่า
ไปหาเช่า คือบังเอิญว่าเฮียแตมก็ถามเขาว่ามีที่ไหนบ้างเฮียแตม
ของเจ๊แตมอะนะก็เจ๊แตมก็บอกว่าเขามีที่นี่
เราก็เห็นว่าเออมันอยู่ใกล้แฟลตวิภาวดีผมบอกนั้นเอางี้

ก็เช่าห้าหมื่นนะห้าหมื่นคืออยู่สองหลัง ค่าหลัง
ก็ว่างไว้แต่พอดีพ่อผมเนี่ยนะครับมีภรรยาใหม่
นะตั้งแต่เด็กแล้วนะเขาก็อยู่เพชรบุรี
มาอยู่ที่นี่นะครับจะอยู่ใกล้ผมผมก็จ้างพยาบาลจากวิชัยยุทธเนี่ยให้มาดูแลนะพอพ่อผมเสียบ้านนี้ก็ว่างก็ปิด ก็ไม่สรุปแล้ว
ผมอยู่สองหลัง นะครับแล้วถ้าผมสร้างเสร็จเมื่อไหร่
ผมก็ไปอยู่เพราะอะไรครับเพราะอันนี้มันแคบ นะครับนะ
แล้วก็มันไม่มี พลเอกคนไหนหรอกครับที่เขาที่เขาอยู่
อยู่ทาวน์เฮาส์เอางี้ว่า ที่เขาอยู่ทาวน์เฮาส์แบบผมแต่ผมไม่ได้ว่าผมไม่มี
ตังค์นะเพียงแต่ว่าผมไม่ไม่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเลอะเทอะถ้าผมไปซื้อบ้านก็ซื้อได้
แต่ผมจะไปมีบ้านเยอะแยะทำไม นะครับนะก็ใน
สายเจ็ดอยู่แล้ว นะครับ ท่านครับในส่วนย้อนกลับไปในเรื่องของหมายจับนิดนึง
ผมไม่ทราบเหมือนกันผมผมยังไม่ได้เห็นตรงนั้นนะครับ ผมผมไม่รู้เขาระบุอาชีพอะไรนะ
แต่ว่าหลักการคือหมายจับเอางี้ผมเรียนท่านนะ เวลาศาลก็ดูเนี่ยเขาดูยศก่อน
ศาลก็เยอะนะครับท่านท่านขอหมายค้นหมายจับเนี่ยวันวันหนึ่งศาลก็เยอะ
นะ คืออันดับแรกมันต้องยศก่อนนะ
แล้วแล้วคุณจะไปไม่เกียรติยศเพื่ออะไร

มันรู้ตั้งแต่การสืบสวนสอบสวนมาแล้วครับ ครับ

คุณก็ต้องมีกระบวนการสืบสวนมาแล้วว่าเป็นใคร

ครับ นะครับเพราะฉะนั้น ผมบอกนะฮะ

แล้ว วันนี้เดี๋ยวกรรมการสิทธิ์ต้องออกมา ประเด็นคือมันจะเขียนหัวตัวใหญ่
ว่า อำนาจสอบสวนเนี่ยควรจะอยู่กับตำรวจหรือไม่ ต่อไปจะมีประเด็นอะไรครับตำรวจจะไม่
อำนาจสอบสวน คุณจับแล้วเขาสอบ
ผมถามว่าตำรวจลูกน้องทำงานยากไหม
ยากเกิดคุณไปทำวิสามัญเขาเนี่ย แล้วเขาสอบ คุณเหนื่อยไหม
อ่านะครับ วันนี้ผมจะบอกว่ามันมีตำรวจดีๆอีกเยอะนะครับ
ที่ผมเนี่ยต่อสู้มาให้ นะครับถามว่าที่ผมทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเนี่ยนะ
ที่อยู่ในสโมสรตำรวจนะครับนะผมทำงานเพื่อให้ ให้อำนาจสอบสวนมันอยู่กับตำรวจ
ผมจึงพยายามสอบสวนด้วยความเป็นธรรม นะแม้กระทั่งจับตำรวจท่านไปดูผมจับตำรวจกี่คน
ไปย้อนหลังผมได้ผมออกหมายจับ ศาลอาญา นะครับ นะเว้นแต่
เว้นแต่นะครับเราไปหารือแล้ว แล้วทุกครั้งผมใส่ยศนะครับ
ผมต้องเรียนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ศาลให้ออกหมายเรียก
ท่านเห็นไหมครับคดีกำนันนกเป็นตัวอย่าง ผมไปขอหมายจับที่ศาลทุจริต
ใส่ยศ หกคนแรกศาลออกหมายจับ ทันที นะเห็นไหมครับ
นะเพราะอะไรครับเพราะศาลมองว่าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องปัจจุบันทันด่วน นะเป็นเรื่องสังคมติดตามออกหมายจับปั้งเลย

ยื่นต่อศาลไหม ครับอันนี้เดี๋ยว

ส่วนแรกก็ในส่วนที่ของท่านสุรเชษฐ์ก็เราก็ ทีมหนึ่ง
เราจะดูถึงการให้สัมภาษณ์สื่อของบุคคลบางคน
รวมถึงการออกสื่อของสื่อบางบางสำนัก
ถ้าหากมีการพาดพิงนะครับเราก็จะดำเนินคดีทุกคดีนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกเพราะว่าเราถือว่ามันเลอะเทอะมามาก
ครับมันเลอะเทอะมากๆและที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งวอลลุ่มขึ้นมาก็คือ
มีคนติดตามข่าวสาร ทางสื่อ อย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็เราก็จะทยอยฟ้องไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ที่ฟ้องไปเนี่ยไม่ได้ฟ้องเพราะว่า
เนื่องจากว่าเตะตัดขานะครับ
แต่ฟ้องเพื่อเป็นการใช้สิทธิ์ทางศาล
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราฟ้องไปแล้วเนี่ย
ตอนหลังเนี่ยอย่าอย่ามาร้องแรกแหกกระเชอว่า
เฮ้ยคุณเตะตัดขาเพื่อไม่ให้เปิดเผยความจริง

ความจริงไม่ได้อยู่ต่อหน้าโซเชียลเพราะว่าการสืบพยานในศาลกับ การให้ให้ข้อเท็จจริงหน้าโซเชียลนี่มันเป็นคนละเรื่องนะครับ
โซเชียลเนี่ยศาลเขาไม่รับฟังนะครับ ไปอยู่ในศาลเนี่ยไอ้ศาลนี่มันลึกๆอยู่เยอะแล้วก็อยากจะขอเตือน
เตือนอีกครั้งนะครับ หน่วยงานที่ รู้ข้อมูล ต่างๆเช่นข้อมูลส่วนบุคคล
ข้อมูลทางธนาคารเงินไปไหนมาไหนเนี่ยระวังนะครับเดี๋ยวท่านจะโดนข้อหานำความลับมาเปิดเผย
แล้วก็นำข้อมูลส่วนบุคคลมาเปิดเผยถึงแม้การไปพาดพิงเขา เนี่ยมันเป็นการให้ร้ายเขา
ยิ่งจริงยิ่งผิดนะครับบางเรื่องเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเปิดเผยสาธารณะ
ถึงแม้เขาผิดเนี่ยถึงแม้เขาจะเป็นคนชั่ว
แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปิดเผยเขา
เช่นอย่างเช่นการที่คุณมาถ่ายภาพผมเนี่ย
ออกถ้าผมไม่อนุญาตเนี่ยคุณไม่เบลอหน้าผมเนี่ย
ผมฟ้องคุณได้นะปรับเป็นล้านเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเตือนทั้งคนที่สัมภาษณ์
แล้วก็คนที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
รวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ต่อไปนี้เนี่ยถ้าท่านจะให้สัมภาษณ์สิ่งใด
ออกข่าวอย่างไรก็ กรองบรรณาธิการหน่อยหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ
เพราะว่าตั้งทีมทนายขึ้นมาแล้วเราตั้งทีมทนายขึ้นมาเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อที่จะมาคานอำนาจ แต่ทั้งเพื่อที่จะนำความจริงมาเปิดเผย
นะครับ แล้วไอ้อะไรที่มันคว่ำอยู่เราก็จะหงาย
หงายเพื่อให้ประชาชนสาธารณชนทราบความจริง
ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะกระอึมครึมอยู่เงี้ย
ไม่ไม่ต้องห่วงหรอกครับอนันตชัยเปิดเผยอยู่แล้วนะครับ
แล้วอยากจะบอกนักข่าวไม่เคยมีความหนักใจเลยนะครับ
เวลาสู้กันเนี่ยไปดูในศาล อย่าสู้กันหน้าโซเชียล
โซเชียลผมอาจจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยให้สัมภาษณ์
แต่เวลาสู้ในศาลผมเห็นหน้า เป็นพระเอกอยู่หน้าโซเชียล
แต่ว่าอยู่เดียวดายอยู่หน้าบันลังเกือบทุกคนนะครับ

อยากจะฝากเตือนด้วยความหวังดีนะครับ
ใครก็ตามผมไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ทราบ

แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้มีวิชาชีพ

เราเป็นได้ทั้งทนายโจทย์และเป็นได้ทั้งทนายจำเลย
เป็นได้ทั้งทนายผู้กล่าวหาเป็นได้ทั้งทนายผู้ต้องหา
เมื่อเขามาหาเราเราพิจารณาดูแล้วว่าเขาเนี่ยได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อย่างไร
ส่วนไหนเราในฐานะทนายรับได้ทุกเรื่องครับ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นทนายอนัญชัยแล้วจะต้องไม่รับเรื่อง
ในส่วนที่เป็นคนที่กระทำความผิด
คนที่กระทำความผิดถ้าเขาผิดเขายอมรับผิด

แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำดำให้เป็นขาวเราไม่ทำหรอกครับ
เพราะฉะนั้นการเตือนในที่นี้เนี่ยเตือนเพื่อหวังดีครับ
ว่าอย่าเลยครับเราทำงานเนี่ยเราทำงานอยู่บนศาลครับ
การว่าความว่าความบนศาลไม่ใช่ว่าความบนหน้าโซเชียลครับ
ท่านสุรเชษฐ์บอกแล้วครับว่าปกติหมายจับเนี่ยที่ผมยังไม่ได้พูดตอนแรกนี่คือคือเมื่อเป็นเจ้าพนักงานเนี่ย ถ้าเป็นในกรุงเทพก็ต้องไปขอที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติชอบกลาง อยู่ที่แถวตลิ่งชัน นะฮะซึ่งกระบวนการในการออกหมายจับเนี่ยเยอะ แต่ถ้าเป็นพลเรือนก็ไป
ขอหมายตามภูมิลำเนา ที่บุคคลนั้นตั้งอยู่ เพราะฉะนั้นการขอหมายค้นหมายจับคือมันมีนัยยะครับผมคิดว่าการขอหมายค้นหมายจับระบุหรือไม่ระบุเนี่ย

คุณเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย คุณสอบสวนคุณไม่รู้เหรอครับว่าบ้านเป็นบ้านของใคร
คุณไม่รู้เหรอครับว่าคนที่คุณจะไปจับนี่เป็นใครผมว่าไม่ใช่นะ
อย่างนั้นแสดงว่าระบบการสืบสวนสอบสวนของคุณเนี่ยต้องไปเรียนมาใหม่นะ

ท่านบอกว่าไปหลอกศาลไง ก็ท่านบอกไปหลอกศาลไง
ยื่นคำร้องทั้งสองศาลเลยก็คือศาลอาญากับศาลอาญากรุงเทพใต้
บอกว่าการที่เขาละเมิดอำนาจศาลเนี่ยเพราะด้วยเหตุใด

ครับครับเดี๋ยวนี้ผมตอบเลยนะครับ
คือตอบโดยไม่ต้องคิดมากนะครับนะอย่างนี้คือผมเนี่ยนะครับ
คือผมเป็นผู้ให้นะครับนะลูกน้องผมจ่ายสะบัดนะครับ
นะแล้วก็ในส่วนนักข่าวที่ไปกับผมนะครับนะอย่างเช่นมะลิเอ่อเคต่างๆนะครับ
นะผมก็ต้องบอกว่าเวลาไปทำข่าวผมหลายๆวันเนี่ยพวกนี้ก็ยกทีมไปนะครับ
คือผมก็ไม่ได้ไปดูแลทั้งหมดนะนะผมก็ให้เขาหมื่นหนึ่ง
เขาก็ไปกินข้าวกันสามสี่คนผมมองว่ากับสี่ห้าพัน
มันไม่ได้มากแต่ผมก็แต่ทุกครั้งเวลาให้เขาก็บอกว่าทางช่องให้มาแล้วนะเออนะครับ
แต่ถามว่าอะไร ท่านเห็นไหมครับว่าผมเลี้ยงอาหารกลางวัน
ถามว่าน้องๆที่มาที่นั่งอย่างเงี้ย เนี่ยท่านมากันเยอะแยะผมมีอาหารกลางวันเลี้ยง
ท่านรู้ไหมว่าเฉพาะอาหารกลางวันที่สโมสรตำรวจนะครับ
ผมมีลูกน้องทำงานที่นี่เนี่ยนะ อาหารข้าวกล่องที่นี่วันละสองร้อยกล่อง
เดือนเนี่ยผมจ่ายค่าอาหารกลางวันที่นี่เดือนละสองแสนห้า นะครับ
ท่านไปเช็คได้เลยเงินถูกกฎหมาย นะครับเป็นเงินผมเอง
อันนี้แค่ค่าอาหารนะเพราะฉะนั้นนักข่าวมาเนี่ยผมเลี้ยงหมด นะครับ
แต่ท่านรู้ไหมว่าไอ้เงินตรงนี้ ผมจะเบิกหลวงยังไง
ครับผมจะเบิกหลวงได้ไหม มันเบิกไม่ได้เพราะเรามีงบประมาณจำกัด
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้อยากอยากให้ประสิทธิภาพมันดี นะครับ
เห็นไหมครับ ใครมาก็ร้องที่ผม ผมก็มีข้าวนี้
นะครับท่านก็เห็นว่าเราทำงานที่นี่หนักมาก นะครับ
สื่อสื่อทุกคนก็เห็นว่าเราทำงานที่อย่างหนักหน่วง
ผมเนี่ยแทบไม่ได้เข้าต่อรอเลย นะครับ
เพราะว่าตรมันเข้าไปมันเข้าไม่ได้
ใช่ไหมครับมันมันมันแน่นไปหมด
ที่รถก็ไม่มีเราก็เปิดที่นี้ให้นะครับ
ก็ใครไม่รับความเป็นธรรมก็มาที่นี่นะครับ

คืออย่างนี้ครับ ในเรื่องของสื่อมวลชนนี่นะครับ
ในฐานะที่ผมเป็นสื่อมวลชนคนหนึ่งนักข่าวคงจะทราบ

คือสื่อมวลชนเนี่ยโดยหลักการเนี่ยเขาก็ได้เงินจากสถานีอยู่แล้ว
แล้วน้ำใจเล็กน้อยเนี่ยเช่นข้าวอาหารค่าน้ำมงน้ำมันเนี่ย
เป็นเรื่องปกติอย่างผมเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาไปเขาไปสัมภาษณ์เนี่ย
ผมก็ให้ สถานที่เขาจัด
อาหารกาแฟกาแฟเป็นเรื่องปกติครับเพราะฉะนั้น
เป็นสิ่งที่เราให้ให้เพราะว่าเป็นความสมารณฉันท์ที่ดี

มันไม่ใช่เขาให้มาเนี่ยไปให้กินสินน้ำใจ

พวกนี้นี่ไม่ชื่อว่าเป็นการให้สินบนนะครับ

แล้วผมว่าคุณจะดำเนินคดีข้อหาอะไรครับ

นักงานสอบสวนที่จะมา เอานักข่าวเนี่ย

เขาไม่ได้ข้อหาอะไรเลย เราได้คุยกับนักข่าวที่ที่เราแบบอยู่ใกล้ชิดเราบ้างไหมคะ ยัง
ถามเมื่อเช้านะครับว่าเอ่อเนี่ย

ข่าวบ้างมีอยู่สี่รายผมนึกขึ้นได้สองคน
ผมก็บอกไปนะถ้าเหมือนที่เอ่อท่าน

ข้อหาอะไรอะนักข่าวที่ตั้งข้อหาให้หน่อยสิ เออใช่ไหมครับ

นักข่าวหลายคนเรามีมิกติดมิกใจกันแหละ
ในต่างจังหวัดก็มีแบบนี้นะครับ
เอาผมผมไม่ได้เอ่ยว่าผมให้ไม่ให้นะ

ช่องก็ให้อยู่แล้วแต่ผู้กำกับบอกว่าเฮ้ย ผมฝากค่ามารถหน่อย ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย

ใช่ไหมเพราะคุณถ้าผมถามว่านักข่าวเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่เอง ถูกไหมครับ ใช่

ค่ามันลดแต่มันไม่ใช่เป็นสินบนเนี่ยเพราะว่าเขามากันหมดแต่แต่ว่าผมเรียนถามท่านว่า ท่านมาเยอะแยะอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยไปให้ท่านนะ
คดีทุก คนนะเดี๋ยวกินข้าวที่เนี่ย ถูกไหมครับแต่แต่แต่แต่ถามว่าน้องคนไหนที่ไปกับผมเนี่ยผมก็มีให้บ้างเพราะว่าคุณผมเห็นคุณเอารถไปแล้วคุณไปกันสี่คนเนี่ยคนยก
คนหนึ่งใช่ไหมครับเอ่อคนเอ่อถือไม้บ้างอะไรบ้างผมก็สงสาร ครับ เอาอย่างนี้สรุปว่าเงินกับข้าวไม่ต่างกัน

ว่าข้าวคือกินเข้าไปแต่เงินก็คือเงินที่สามารถจ่ายได้ตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นถ้ากินข้าวผิดเงินก็ต้องผิด

ค่ะพี่โจ๊กค่ะเมื่อเช้าเนี่ยที่มีการพูดนะคะ
บอกว่ามีข้อมูลอีกเยอะเลย
ถ้าเปิดไปเนี่ยหนาวแน่นอนต้องการปรามหรือมีนัยยะอะไรไหม
ผมขออนุญาตพี่อะไรใส่นิดเดียวได้พี่นะ

ผมไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองนะ

แล้วผมก็สงสาร เอ่อ น้อง

คดีทัวร์ศูนย์เหรียญ ผมก็ยึดทรัพย์มาเท่าไหร่แล้วแต่ศาลจะยกเป็นเรื่องของศาลแต่ถามว่าเราทำโดยสุจริตเอางี้เราไม่
ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยผมต้องเรียกว่า

หมดแล้วเขาไม่ต้องโทรศัพท์พบพบแล้วทุกคน
เขาก็ไม่ได้คือถามว่า ลูกน้องเนี่ยนะครับ
เขาก็ บางคนเขาก็ขอโทษนะครับแต่ผมก็ไม่ไม่ตำหนิเลยนะ
เพราะว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเขานะเราเราไม่ก้าวล่วงนะครับ
แต่วันนี้เมื่อลูกน้องอันไหนผิดอันไหนที่เขาไม่ผิดเราต้องดูแล
อันไหนที่เขาผิดเขาต้องไปแก้ข้อกล่าวหาเอง
นะครับเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขา
เดี๋ยววันนี้จะมานั่งคุยตอนสิบโมง นะครับเนี่ยก็

ใช่ไหมครับนะที่ผมกำลังชี้เห็นว่าคำว่าเอาคืนก็คือต้องไปเริ่มใหม่
คุณเอาผมบ้างผมเอาผมบ้างอย่างนี้มันก็ไม่จบ
ผมบอกลูกน้องว่าเฮ้ยคุณอย่าไป ผมบอกน้องว่าคุณอย่าไปเอาคืน
ลูกน้องผมผมบอกว่าคุณต้องหยุดไม่ต้องไปเอาคืน
เราทำอันนี้ให้จบแล้วให้สังคมเห็น
ว่าคนของเราว่าคนอย่างเรามันลูกผู้ชายแท้นะครับ
แต่ที่ผมบอกผมมีข้อมูลแต่ผมไม่ทำ
ถ้าผมทำหนักกว่านี้เยอะ นะ
เพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้เส้นเงินเนี่ยมันไม่ได้แค่นี้
เว็บพาณิชย์ไหนก็จ่ายสามล้านกว่า
ผมก็บอกไปแล้วว่าเงินทั้งหมดคือเงินของผม

ก็ผมบอกบอกว่า อันนี้คือสองมาตรฐาน เพราะอะไรครับ เพราะคนอื่นเนี่ยเส้นเงินมันแตะคุณก็ออกหมายจับเลย
แค่แตะคือหลักการสอบสวนเราต้องใช้หลักบริสุทธิ์นะครับนะเส้นเงินแตะถ้าเป็นผมนะครับผมต้องเรียกมาสอบก่อนสอบในฐานะพยาน
ว่าเส้นเงินมันแตกเนี่ยให้คุณเอาเศษเงินมาชี้แจงคุณชี้แจงได้หรือเปล่า
ถ้าคุณชี้แจงได้คุณก็จบแต่ไม่ใช่ไปแจ้งข้อหาเขาเลย
ไปออกหมายจับก็เลยไปหลอกศาลออกหมายจับก็เลยอันนี้คือไปหลอกศาล
เอาทำไมเมื่อวานมีสองคนมีผู้กับนิรวัตรกับผู้กับอีกคนเนี่ย
เอ่อผู้กับพงศธร ก็ไปให้การเอา statement ไป ก็หยุด
รู้รู้ไหมว่าเขาถามกับนายวัดว่าไง พนักงานสอบสวนถามว่าเฮ้ย
นายมึงให้เงินใช้ขนาดนี้เลยเหรอ ผู้กำกับนุ้ยบอกว่า พี่ พี่ไม่เคยมาอยู่แบบผม
นายผมไม่เคยให้เงินขาดมือ พี่ไม่เคยมาเป็นลูกน้องนายผม
นายผมไม่เคยให้ผมเนี่ยเงินขาดมือผมถึงทำงานได้ขนาดนี้
นะครับเพราะอะไรครับวันนี้พนักงานสอบสวนทั้งหมด รู้แล้ว
รู้แล้วว่าต้องใช้ว่าชิบหายแล้ว
เงินตรงนี้มันไม่ใช่เงินเว็บพนันนี่หว่า มันเป็นเงินส่วนตัวของ รองสุรเชษฐ์
ก็ถึงไม่ไม่ออกหมายแล้วนะครับแต่อะไรครับ
เมื่อผมบอกเป็นเงินของผมลูกน้องก็บอกเป็นเงินของผม
ก็มันไม่ใช่เงินเว็บพนันวันนี้เราต้องตั้งต้นว่า
เขากำลังบอกว่าผมเอาเว็บพนันมาใช้ทำงาน
ก็เงินเว็บพนันมันมีแค่สามล้านกว่าแต่ทั้งปีเนี่ยมันมียี่สิบกว่าล้าน
อ้าวทำไมเงินเว็บพนันมันน้อยกว่าไอ้ไอ้เงินยี่สิบล้าน
เพราะเงินยี่สิบล้านมันคือเงินผม แล้วทั้งหมดมันก็คือเงินผม
แต่เพียงแต่ว่า ผมก็ต้องถามลูกน้องให้แล้วว่าทำไมไอ้คริสรองภาคภูมิถึงไปมีเส้นเงินที่พันกับมันนี่
อันนี้เนี่ยสองคนนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปแก้ตัวในชั้นศาล ถูกไหมครับ
แต่ว่าไอ้ส่วนของผมไม่ต้องผมก็แค่ตอบได้ว่าไอ้เงินผมมันได้มายังไง นะครับผม
ผมมีที่ไปที่มานะครับนะผมผมมีเมียผมมีธุรกิจ
พ่อผมก่อนเสียไหว้พระไว้อะไรไว้ผมจะไปขายก็ได้อะไรก็ได้
เอาผมถามนะครับเมื่อเช้าเพิ่งออกรายการพี่นายไป
ผมถามพี่ไหนว่าพี่รู้ป่ะเรือฟีลิกเนี่ย ผมใช้
ผมไปติดหนี้เข้ามานะถึงกู้เรือฟีลิกมาได้เนี่ย

สมัยก่อนท่านจำได้นะครับเรือฟีลิกเนี่ย
ล่มคนจีนจะไม่มาประเทศไทย
รัฐบาลสมัยนั้นสั่งให้อธิบดีกรมเจ้าท่าไปกู้

รองสมคิดเรียกผมไป

เรือเครนจากสิงคโปร์มา เรือเครนมันต้องอะไรมันต้องเช่า
ผมก็บอกพระพวกผม พี่ เช่ามาเลย

แล้วเดี๋ยวผมจะเบิกจากรัฐบาลให้
จนถ้ารัฐบาลไปแล้วก็ยังไม่ได้เบิก
ตอนนี้เป็นหนี้เขาอยู่ นะครับ โอเค ก็แค่นี้ครับ